คุณผู้ชมครับมาดูที่เรื่องของการเมืองกันหน่อย
จริงแล้วเนี่ยถึงอีกสักประมาณไม่ถึงหกเดือนนะ
จะครบเทอมการทำงานของรัฐบาลชุดนี้
ก็ต้องมองไปข้างหน้าคือเรื่องของการเลือกตั้งใหม่
ตอนนี้หลายพักเข้าสู่หมดการเตรียมพร้อม
แต่มีหน่วยกล้าทวงก็คือพรรคประชาธิปัตย์ทวงท่านนายกเลย
ปรับคอลโมเนี่ยเอาโคต้าของพักได้ไหม
อ่านี่มันคือแรงกระเพื่อมต้องการจะทวงคืนแบบภาคใต้ให้ครบทุกจังหวัดในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์
จะทำได้ไหมไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ครับ
เป็นอันแน่ชัดแล้วว่าหน่วยกล้าทวงอย่างพรรคประชาธิปัตย์
เคลียร์เรื่องการปรับคอรมอกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยจะขอปรับเพียงหนึ่งเก้าอี้คือตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยที่เป็นโควต้าเดิมของพรรค
ซึ่งในการหามรือแบบตัวต่อตัวระหว่างนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และพลเอกประยุทธ์
ก็ได้คำตอบจากปากของนายกรัฐมนตรีว่าให้ส่งรายชื่อมา
นี่จึงเป็นสาเหตุที่พักประชาธิปัตย์ต้องรีบเปิดประชุมพักเป็นการด่วน
เพื่อขอมติในที่ประชุมก่อนส่งรายชื่อให้ลุงตู่
ปรับตำแหน่งเดียวครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
พรรคก็จะพิจารณาไปตามความเหมาะสมนะครับ
มีอะไร นอกเหนือจากที่เคยปฏิบัติแล้วครับ
เราเคยตั้งกรมมาหลายชุดหลายยุคหลายสมัยแล้วครับ

แม้ผลการประชุมพักประชาธิปัตย์ยังไม่ออกมา
แต่ฟันทงได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคนใหม่

นอกจากนายนฤทธิขำนุรักษ์สสพัทธลุง
ถึงแม้จะมีคู่แข่งถึงห้าคนที่เป็นสอสอมาแล้วห้าสมัย
อย่างนายประกอบรัตนพันธ์สสนครศรีธรรมราช
นางกันตะวันตันเถียนสสพังงา
นายมนตรีปาน้อยนนสสประจวบคิริขัน
และรังสิมารอดรัศมีสสสมุทรสงคราม
แต่หวยก็ออกที่นายนาริสอยู่ดี
สาเหตุที่พักประชาธิปัตย์เลือกนายนฤทธิ์มาเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
ก็เพราะได้รับแรงสนับสนุนจากนายนิพนธ์บุญญามณีเจ้าของเก้าอี้เดิม
ประเมินแล้วว่าศึกเลือกตั้งครั้งหน้า
ในพื้นที่ภาคใต้ใหญ่หลวงนัก
คู่แข่งไล่ตกปลาในบ่อเพื่อนหลายพื้นที่
ไม่เว้นแม้แต่นายนฤทธิก็ถูกทาบทามเช่นเดียวกัน
สนุนราคาสูงถึงสี่สิบล้านบาท

ภูมิใจไทยก็สามารถแย่งเก้าอี้สอสอพัทธลุงมาได้ถึงสองที่นั่ง
เหลือให้พักประชาธิปัตย์เจ้าของพื้นที่เดิมเพียงหนึ่งที่นั่งเท่านั้น

ดังนั้นการตั้งนายนฤทธิ์เป็นรัฐมนตรี

ในการทวงเก้าอี้สอสอพัทธลุงแบบยกจังหวัดกลับคืนมา
เพราะตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
กำกับดูแลกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในยามนี้
มีผลต่อการทำพื้นที่เป็นอย่างมาก
คงต้องรอดูกันว่าหลังจากการปรับคอรมอลรอบนี้
ประชาธิปัตย์จะใช้ประโยชน์ในกรณีนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
เพราะสนามภาคใต้ที่เคยอยู่ในกำมือ

กำลังถูกเจาะอย่างหนักจากคู่แข่งหลายค่าย
ถ้ารักษาไว้ไม่ได้หรือกู้คืนมาไม่ทัน
ประชาธิปัตย์ในอนาคต
อาจจะกลายสภาพเป็นพรรคขนาดกลางหรือขนาดเล็กได้อย่างถาวร
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน